คลิปต่อไปดูให้จบนะฮะ
แล้วก็ถ้าดูไม่จบตอนแรกจะคิดว่าเป็นเรื่องของการ

หลอนหรือไม่ก็ล้วงคองูเห่า
กล้ามาขโมยรถกระบะของตำรวจที่จอดไว้ที่โรงพัก
คลิปนี้ไม่ได้ระบุนะว่าโรงพักแห่งไหน
แต่ตำรวจที่พอมาจอดรถเรียบร้อยวิ่งขึ้นไปบนโรงพัก
ลงมาอีกทีรถหายไปไหน
ไปดูกันนะครับคุณผู้ชมดูคลิปนี้เลย

ตำรวจเมื่อกี้เป็นคนขับ ขับมาจอดเออ
แล้วก็เดินขึ้นโรงพักไปเลยไม่ได้หันมาดู
แล้วรถมันถอยไปได้ไงบางคนบอกหลอนไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ตำรวจออกมางงตึ๊บเลยฮะ
รถหายไปไหนใคร มาล้วงคองูเห่าเนี่ย เออ
โอ้โหกล้าขโมยกันถึงโรงพักขนาดนี้เลยเหรอ

ก็เลยต้องไปดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่านี่แหละครับ
คุณผู้ชมก็ได้ ดูกล้องวงจรปิดไปพร้อมๆกัน รถ ไหล
ตำรวจมาจอดรถแล้วรถมันไหลถอยหลังไปนู่น
ไกลมากนะคุณนี่ฮะเรื่องนี้นะครับมีการโพสต์เอาไว้
โดยเฟซบุ๊คของนายสิทธิพรลีลานภาพักษ
แล้วก็ระบุไว้ว่าระวังกันด้วยนะครับ
รถตำรวจหายเมื่อคืนอุกอาจหน้าโรงพักกันเลยทีเดียว
ดูไว้เป็นคติสอนใจนะครับไม่รู้สอนอไหน
แล้วก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์มาตอบกันเยอะเลย
คนแชร์คนดูกันเยอะเลยเพราะว่าเอาไปแชร์อยู่หลายเพจเหมือนกันนะ

ใช่นะครับบางเพจที่เอาไปแชร์กันเขาบอกอุกอาจมาก

นี่ตำรวจลั่นลงมาหาไม่เจอล้วงคองูเห่า
แต่ท้ายที่สุด คนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาเชื่อว่าตำรวจลงจากรถ
แล้วก็ไม่ได้ดึงเบรกมือ

เข้าเกียร์ว่างเกียร์เอ็นไว้รถมันก็เลยไหลไปเอง
ไม่รู้ว่ารถจะเป็นยังไงบ้างป่านนี้
เขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจก็ต้องไปตามเจอนะ

แต่เราก็ไม่รู้ไงมันไปสุดตรงไหนเหมือนกันนะ
เพราะว่าภาพที่เห็นเรามีอยู่แค่นั้น